คุณผู้ชมครับยังตามหาตัวไม่เจอนะฮะ
อันนี้เป็นลุงพลที่ชื่อจริงชื่อในพลนามสกุลกรดรำวัยเจ็ดสิบแปดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำเมื่อวานนี้ ค่ะ

ก็เลยรีบช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนเจ็บนี่ชื่อในคล้ายนะนามสกุลกรดรำอายุสี่สิบ
อายุเจ็ดสิบแปดนะฮะ พ่ออายุเจ็ดสิบแปดนะครับลูกชายอายุสี่สิบเจ็ด
มีหลานชายวัยเก้าขวบที่อยู่ในบ้านตอนเกิดเหตุนี่คือลุงพลนะ
ตอนนี้แกยังหนีอยู่นะครับหลานชายเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะก็คือตาของเด็กคนนี้นะครับส่วนคนเจ็บ
เนี่ยคือลุงเป็นพี่ชายของแม่ลุงเนี่ยเขานอนอยู่บนบ้านชั้น๒
นะฮะแล้วลุงเนี่ยก็เมานอนอยู่อันนี้ตามคำบอกเล่าของหลานนะ
จะเรียกตามตามที่หลานเรียกนะหลานเนี่ยบอกว่าลุงเนี่ยเมานอน
อยู่บนบ้านอยู่ชั้นสอง แต่ว่าตะโกนด่าตาลงมาตาเนี่ยอยู่ใต้ถุน
บ้าน ตะโกนด่าแบบเสียงดังเป็นระยะ แล้วอยู่ดีๆหลานชายก็เห็น
ตาเนี่ยไปหยิบมีดแล้วก็เดินขึ้นไปหาลุงบนบ้าน พอเดินขึ้น
ไปเนี่ยหลานบอกเขาก็ตามไปดูนะ ก็เห็นว่าตาเนี่ยดึงคอเสื้อ
ลุงขึ้นมานะแล้วใช้มีดเนี่ยปาดคอลุงจนเลือดพุ่งออกมา ตอนนั้น ค่ะ
ลุงก็พยายามลุกขึ้นเพื่อวิ่งหนีแต่ตาก็จับตัวลุงดึงลงมา
อีกลุงก็ล้มลงอีกแล้วก็ปาดคอซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนที่ตา
เนี่ยจะวิ่งหนีไปส่วนลุงเนี่ยก็ตะเกียกตะกายลงไปอยู่ที่ใต้
ถุนบ้านค่ะนะฮะแล้วเขาก็ไปเรียกแม่แม่ก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่มา
ช่วยนะครับ นางสาวแก้วตาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นลูกสาวของคนก่อเหตุ
แล้วก็น้องสาวของคนเจ็บนะครับบอกว่าพี่ชายเนี่ยโสดอยู่คนเดียว
ก็อยู่แบบเนี้ยอยู่ที่บ้านกับพ่อเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่เด็กอะ
เธอเกิดมาก็เนี่ยเห็นพี่กับพ่อเนี่ยทะเลาะกันบ่อยนะครับ
ตั้งแต่เธอจำความได้นะครับข้างปลาสิ่งของอะไรใส่กันมาโดยตลอดนะครับ
โดยเฉพาะเวลาเมาเนี่ยพี่ชายจะหาเรื่องพ่อก่อนทุกครั้ง
ถึงขั้นที่พ่อเนี่ยต้องแยกที่นอนไม่ใช่แยกแค่ที่นอนในบ้านนะฮะ
คือบ้านเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นแล้วเห็นนี่ฮะกระท่อมตรงเนี้ย
แยกออกมาเลย ค่ะ สร้างกระท่อมแยกจากตัวบ้านเลย
พ่อบอกทะเลาะกับลูกชายบ่อยเหลือเกินไม่ไหวสร้างกระท่อมแยกมาเลย
แต่ก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นถึงขั้นล่าสุดเมื่อวานเนี่ยฮะ
มีปัญหาอย่างที่หลานเขาเล่าอะ พ่อก็ปาดคอพี่ชายแล้วพ่อก็หนีไปเลย ค่ะ
ให้แกมาคุยกัน ถ้าแกอยู่ตรงไหนก็ให้กลับมาคุยกันให้รู้เรื่อง
ถ้าตำรวจเขามาทำอะไรพี่พี่น้อง เถียงกันตั้งแต่เที่ยงแล้ว
แล้วพอสักพักตอนตอนดึกก็ลูกชายแกน่ะด่าแก
โอ้พูดคำหยาบว่างั้นเถอะ นั่นแหละแล้วก็แกนอนอยู่ในกระท่อมแก
นี่เลย โอ้บ่อยประจำประจำถ้าได้กินเหล้าแล้วประจำ คือทะเลาะกันบ่อยไหมครับสองสองคนนี้ ประจำถ้าได้กินเหล้าแล้ว
คือตอนนี้ลูกสาวบอกว่าเป็นห่วงพ่อมากนะฮะ คือพี่ชายเนี่ยก็ ค่ะ
บาดเจ็บสาหัสเนี่ยอันนี้ก็ห่วงแต่พ่อก็ห่วงนะครับ
เพราะว่าพ่อหนีไปไหนก็ไม่รู้แล้วอายุก็เยอะแล้วเจ็ดสิบแปดปีนะครับ
ญาติพี่น้องก็ช่วยกันออกตามหาแต่ก็ยังไม่เจอ
ก็เลยอยากให้พ่อเนี่ยออกมามอบตัวดีกว่านะครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นห่วงก็เชื่อว่าคงจะโมโหนั่นแหละ
คงไม่ได้มีเจตนาแบบจะไปฆ่าลูกชายเลยหรอก
อาจจะถูกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายก็เลยบันดาลโทษะนะฮะ
มีลูกสะพ้ายนะของบ้านนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเกิดเรื่องของเมากันด้วยนะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันจริงนะ
แต่ก็จะเห็นเวลาที่ดื่มเหล้าเท่านั้น
โดยเฉพาะฝ่ายลูกชายเวลาเมาหนักเนี่ยจะชอบตะโกนด่าพ่อ
ครั้งนี้พ่อคงทนไม่ไหวนะครับก็เลยลงมือ
ก่อเหตุ อยากให้แกมาคุยกัน ถ้าแกอยู่ตรงไหนก็ให้กลับมาคุยกันให้รู้เรื่อง ถ้าตำรวจเขามาทำอะไรพี่พี่น้องน้องเขาก็ไม่เอาความแล้วแต่ไม่

ถ้ากินเหล้าแล้วลูกบ่นแกก็ทนไม่ได้
คนเราไม่ว่าใครทั้งนั้นก็ทนไม่ได้ใช่ไหม
มันก็มีเกิดข้อผิดพลาดอย่างนี้แหละไม่รู้จะทำยังไง
สพประโคนชัยที่บุรีรำกำลังตามตัวอยู่นะครับ
นายพลกรดรำวัยเจ็ดสิบแปดปีก่อเหตุเอาไว้เมื่อวานนี้

คือเขากลัวว่าแกจะไปคิดสั้นแล้วไปฆ่าตัวตาย